ที่ชอบรับประทานปลาดิบซูชิเนี่ย

เพราะว่าหลายคนคนไทยชอบทานอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้ว
เห็นชัดเลยมาสีส้มลายขาวสวยเลย
ใช่คนไทยชอบอาหาร ญี่ปุ่นนะแต่ว่าพอมีข่าวนี้คนก็ตกใจ เออ
เพราะว่ามีการไปตรวจสอบร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อดัง
พบว่ามีคนไปรับประทานซูชิเป็นแซลมอนซูชิ
ปรากฏว่าเกิดอาการท้องเสียคล้ายกับอาหารเป็นพิษ

ล่าสุดทางร้านบอกว่าจะแก้ไขปัญหานะคะแก้แบบนี้
จะเปลี่ยนบริษัทและเปลี่ยนวิธีนำเข้าวัตถุดิบแล้ว

นำปลามาทั้งตัวแล้วมาแร่เอง
หรือบ้างก็นำมาแบบแร่มาแล้วนะคะ
ซึ่งคุณขจิตชัชวานิชรองผู้มนุยการสำนักอนามัย
ปฏิบัติราชการแทนผู้อำนวยการสำนักอนามัย

บอกว่ากรณีที่มีการเผยแพร่เรื่องราวอาหารเป็นพิษ

โดยงานที่เกี่ยวข้องก็เข้าไปตรวจสอบ
วิเคราะห์อาหารทางห้องปฏิบัติการ
พบว่ามีการปนเปื้อนจริงนะคะ
ซึ่งจะทำให้เกิดอาการท้องร่วงท้องเสียรุนแรง
หลังจากสุ่มตรวจร้านอาหารดังกล่าว

ซึ่งก็ได้ตรวจคุณภาพอาหารซ้ำอีกครั้งหนึ่ง

เนื่องจากว่าทางร้านเขายินดีที่จะปรับปรุงแก้ไขโดยทันที
คุณขจิตกล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าล่าสุดเนี่ยทางร้านแก้ไขแล้ว
เปลี่ยนบริษัทนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศมาเป็นอีกบริษัทหนึ่ง
จากเดิมเขานำเข้าแซลมอนมาเป็นชิ้น

นำปลาเข้ามาทั้งตัวแล้วก็ค่อยชำแหละเองที่ร้าน
มีเจ้าหน้าที่สุ่มตรวจอาหารสม่ำเสมอ
ในร้านอาหารทุกอย่าง
ตามตลาดนัดตามอะไรเนี่ยเขาบุกไปถึงแล้วก็ไปตรวจสอบนะคะ
สำนักอนามัยก็เลยแนะนำคนที่ชอบกินซูชิกินซาซิมิ
หากพบว่าร้านขายอาหารร้านไหนไม่สะอาดไม่ถูกสุขลักษณะ
ไม่ถูกสุขอนามัยก็แจ้งไปได้นะคะ
ที่ศูนย์ร้องทุกข์กรุงเทพหานครหมายเลขหนึ่ง
เพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบค่ะ
เราคุยกันเรื่องนี้กันหน่อยดีไหมคะคุยกับร้านอาหารญี่ปุ่นเลย
ว่าวิธีการนำเข้ามาเรื่องของปลาเนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไงในเรื่องของสุขอนามัยสุขลักษณะนะคะ
คุณสุรเดชเฉินมีผู้จัดการฝ่ายการตลาดร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อร้านคุณรัชพรชื่ออะไร

คุณสุรเดชคะพูดถึงเรื่องของการกินปลาดิบซูชิซาชิมิเนี่ยนะคะ
จริงแล้วมันปลอดภัยขนาดไหนถ้าเราจะกินในร้านอาหารญี่ปุ่นในเมืองไทยครับผม
ครับก็สามารถพูดได้ว่าถ้าเป็น รับประทานอาหารนะครับ
ในร้านอาหารนะครับที่ได้มาตรฐานนะครับ
เห็นบอกว่าจริงแล้วเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า
ที่ญี่ปุ่นเนี่ยพญาติน้อยกว่าพญาติในเมืองไทย
ที่ญี่ปุ่นอากาศเย็นกว่าเมืองไทย

แต่พอมาเมืองไทยเราก็อาจจะต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษ

ครับในส่วนนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องระวังเนี่ย
คิดว่าไม่ว่าจะประเทศไหนก็คงจะไม่ต่างกันนะครับ
เพียงแต่ว่า สิ่งที่ ทางประเทศไทยเนี่ยน่าเป็นห่วง
อาจจะเป็นในเรื่องของการเก็บรักษาการส่งปลามา

ใช้เวลาเวลายาวนานแค่ไหนนะครับ
แล้วการเก็บรักษาเนี่ยเก็บดีเพียงแค่ไหนนะครับ
ค่ะ อยากสอบถามเรื่องของการนำเข้าหน่อย ค่ะ
ที่บอกว่ามีการนำเข้าทั้งที่มาทั้งตัวแล้วมาแร่ที่เมืองไทย

แบบนี้นี่แตกต่างกันยังไงและมีความปลอดภัยยังไงบ้างคะ?
ครับความแตกต่างนะครับก็คือในส่วนของถ้าเป็นการเรียกว่าที่เขาเรียกว่าชิวปลา ค่ะ
มา อย่างเงี้ยก็จะสดกว่า ก็คือการเหมือนกับน็อกปลาด้วยความเย็น
นะครับ แล้วก็ รีบส่งมาที่ในประเทศปลายทางหรือว่าสถานที่ปลายทางเลยนะครับ ค่ะ
แต่ว่าอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของการที่แบบ freeze มานะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้อาจจะทำให้คุณภาพเนี่ยแตกต่างออกไป ก็ในเรื่องของการเอามาจะเลือกจะทำเป็นซาชิมิหรือซูชิเนี่ยส่วนมาก อืม
จะเป็นลักษณะของการชิลมามากกว่า ซึ่ง ทั้งสองแบบนี้ครับก็จะเป็นเรื่องของการใช้ความเย็น ค่ะ
ก็จะทำให้เรียกว่าคงความสดของปลาเนี่ยได้ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยจากพยาธิหรืออะไรเหล่านี้นะครับ หรือถ้ามีเชื้อโรคหรือพยาธิอะไรเนี่ยก็จะถูกกำจัดด้วยในขั้นตอนนี้ค่ะ
เรามีวิธีสังเกตด้วยตัวเอง

ว่าปลาดิบที่เรากำลังจะกินเข้าไปเนี่ย
มันสดไหมมันเก็บไว้นานหรือยัง

ครับผมตรงจุดนี้นะครับ

ก็ต้องเรียนตามตรงว่าค่อนข้างยาก
แต่ว่าจะมีอยู่จุดหนึ่งนะครับที่สำคัญมากเลย

ถ้าถ้าเราเนี่ยดมกลิ่นก่อนแล้ว
ว่ากลิ่นมันดูไม่น่าไว้ใจ
ว่าปลาที่เรากำลังจะรับประทานเนี่ย

รับประทานมาแล้วก็อาจจะมีปัญหาได้

รู้สึกถึงความเนื้อมันไม่กรอบ

มีปลาหลายประเภทหลายชนิดนะคะในร้านอาหารญี่ปุ่นที่นำเข้ามาจำหน่ายกัน
ที่จะกินกันในลักษณะแบบดิบเนี่ยจะ มีความแตกต่างกันไหมคะครับ
ในเรื่องของการสังเกตเรื่องของความสดความใหม่ความสะอาด
ก็ถ้าจะให้สังเกตก็อย่างที่เมื่อสักครู่ได้เรียนไปนะครับว่า
เราคงต้องดูกันที่ที่กลิ่น
นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าจะดูภายนอกอย่างเดียว

หรือว่าถ้าดมกลิ่นแล้วเรารู้สึกไม่รู้สึกถึงความผิดปกติ

รับประทานจากร้านที่ที่น่าไว้ใจ

สังเกตเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างยากครับ

แนะนำหน่อยค่ะว่ากินยังไงให้ปลอดภัยดีคะ
สำหรับคำแนะนำนะครับ ก็คงจะต้องบอกว่าเออก็อยากจะให้ทางผู้บริโภคเนี่ย
เลือกนะครับรับประทานนะครับ ปลาดิบนะครับจากร้านที่เรียกว่าเราไว้ใจ
ร้านที่มีมีชื่อเสียงได้รับมาตรฐาน
หรือถ้าถ้าเราไปกินในร้านที่โอเคเราอาจจะไม่รู้จัก
หรือบางทีเราบอกว่าเอ๊ะแล้วร้านไหนที่จะเชื่อถือได้นะครับ
สำหรับท่านที่ชอบทานซูชินะครับ จริงๆมันยังมีทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ
ว่าถ้าเราบอกว่าเราไม่อยากจะรับประทานปลาสุก
ปลาปลาดิบขอโทษนะครับ รับประทานปลาดิบนะครับ ค่ะ
ที่ด้วยความว่าเราอาจจะกลัวว่ามันจะมีเชื้อโรคหรือเปล่าปลอดภัยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ก็อาจจะเลี่ยงมาทานเป็นที่สุกแล้ว
หรือประเภทที่แบบว่ามีการลนไฟสักนิดนึงนะครับ

ก็อาจจะทำให้รู้สึกว่าพอที่จะ
เรียกว่าไว้ใจได้ระดับหนึ่งนะครับ